คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
ถือว่าเป็นการปิดตำนานของเรืออากาศตรีฉลาดวรชัดนะครับ
เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็นักประท้วงที่ประท้วง
ด้วยวิธีการแบบสันติวิธีด้วยการอดอาหารอดข้าวนั่นเองนะครับ
คือช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับทางตำรวจสนทุ่งสองห้องนะฮะ
รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านเลขที่สามร้อย
เขตทุ่งสองห้องกรุงเทพมนครนะครับ
เดินทางไปตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตก็คือ
เรืออากาศตรีฉลาดวรชัดวัย เจ็ดสิบแปด ปีอดีตนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านพักนะครับ
โดยครอบครัวบอกว่าเรืออากาศตรีฉลาดเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลัน
ทางครอบครัวจะนำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัดชลประทานรังสฤษดิ์นะครับ

เคยเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรสสจังหวัดตราดของพรรคประชาธิปัตย์
ในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ
แล้วก็เป็นสสกรุงเทพมหานครในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้า

หลังจากนั้นนะครับก็ลาออกมาเคลื่อนไหวด้วยสันติวิธี
ก็คือการอดข้าวประท้วง
สามเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะฮะตั้งแต่ปี สามห้า ปี สี่เก้า ปี ห้าเจ็ด นะครับ
พฤษภาธมินสามห้านะครับแปดเมษายนปีนั้น
เรืออากาศตรีฉลาดประกาศอดข้าวประท้วงหน้ารัฐสภา
จนกว่าพลเอกสุจินดาคราประยูนนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นนะฮะจะลาออก
แต่การอดข้าวครั้งนั้นนะครับไม่ได้รับการตอบรับจากรัฐบาลนะครับ
ปีสี่เก้าเรืออากาศตรีฉลาดนะฮะกลับมาอดข้าวประท้วงอีกครั้ง
หลังเหตุการณ์รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สี่เก้า
เพื่อแสดงจุดยืนไม่ยอมรับเรื่องของการยึดอำนาจนะครับ
แล้วก็ครั้งหลังสุดก็คือปีห้าเจ็ดนะครับในยุคก่อนคสช.
เรืออากาศตรีฉลาดอดข้าวประท้วงหน้ารัฐสภาอีกครั้ง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้า
เพื่อต่อต้านการใช้กฎอายการศึกและการทำรัฐประหารของกองทัพ
โดยประทังชีวิตด้วยน้ำดื่มแล้วก็น้ำพึ่งเท่านั้นนะครับ
และอดอาหารประท้วงได้ สี่สิบห้า วัน
ก็ต้องยุติการประท้วงลงเนื่องจากปัญหาสุขภาพนะฮะ
หลายคนก็จำภาพเหล่านี้ได้นะ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ทางการเมืองใช่ค่ะ
เรื่องของการรัฐประหารนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นการปิดฉากนักเคลื่อนไหว
ทางการเมืองที่อดข้าวประท้วงรัฐบาลทหารตั้งแต่ปี สามห้า
ร่วมกับพลตรีจำลองศรีเมืองจนกระทั่งมาเป็นข่าวใหญ่ข่าวดัง
เมื่อปีห้าเจ็ดในการอดข้าวประท้วงยุคคอสชด้วยนะครับ
ก็ต้องแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเรืออากาศตรีฉลาดวรฉัตรนะครับ